หลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจสนดอนเมืองเข้ามาตรวจค้น
จึงได้เก็บวัตถุพยานบางอย่างไปตรวจสอบ
หรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาใดนะครับ
โดยทาง พันธุ์ตำรวจเอกอดิเรกกรเกมแก้วนะครับ
ผู้กำกับการสอนอดอนเมืองได้เข้ามาตรวจสอบ
พร้อมเก็บวัตถุพยานบางอย่างที่อยู่ภายในบ้านนะครับ
โดยหลักฐานที่ตำรวจได้ขอไปตรวจสอบนั้นนะครับ
โดยทางตำรวจนะครับบอกว่าจะไปตรวจสอบว่า
มีความเชื่อมโยงกับหญิงสาวที่มาร้องเรียนหรือไม่
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับ
แต่หากพบว่าหลักฐานที่ไปตรวจสอบมีความเชื่อมโยงกับหญิงสาว
ไปฟังเสียงท่านผู้กำกับครับ

วันนี้การตรวจสอบเบื้องต้นมาตรวจเรื่องอะไรบ้างครับ
ดูในกระบวนการของอาจารย์ที่อาจารย์มีวิธีการยังไง
ตั้งแต่ลูกศิษย์เข้ามาแล้วยังไงกลับแล้วได้วัตถุอะไรไป
วัตถุที่เรา นำไปเนี่ยก็อยากจะไปรู้ว่าทำด้วยอะไรยังไง
มีผลต่อร่างกายไหมประมาณนั้นครับนะ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ได้ เรียนแจ้งให้ทราบไปนะครับ
หรือว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใด
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบมา ก็มี
ปัญหาแล้วก็สบายใจกันขึ้นโล่งเลยครับนะฮะ
ตำรวจจะเป็นกองอะไรสาธารณสุข เขตนะฮะมามามาดู
ผมก็ด้วยความที่บริสุทธิ์ใจนะครับนะฮะ เปิดเผยอยู่แล้วที่นี่ครับ
เห็นว่าเก็บวัตถุพยานอะไรไป อ๋อก็
มีก็มีพวกน้ำมันแล้วพวกสีพึ่งพวกอะไรดิฮะ

เขาถามหาเกลือเกลือไม่มีผมไม่จะมีเกลืออะไรไง

มีหลักฐานอื่นที่ได้ส่งมอบให้ตำรวจไปไหมครับ

พวกน้ำมุงน้ำมันเนี่ยพวกประเด็น
เขาเป็นเด็กของผมครับ เป็นเมียก็ว่าได้
นะฮะตอนแรกก็มารักษาผมหายแล้วนะฮะหายเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็ความไปมาหาสู่กันความสนิทกันก็เกิดความรักกัน
เขาทำไปเพื่อแบบนี้เพื่ออะไรครับ
เห็นว่ามีการ มีความสัมพันธ์เรื่องเงินทองด้วยครับ

เหมือนเราเป็นธนาคารมาก็จ่ายบ้างอะไรบ้างนะครับนะฮะ
ดูแลเขาอย่าเป็นแก่อย่างดีฮะเช่าบ้านเช่าห้องให้อยู่เรียบร้อย
รวมมูลค่าที่เนรนแอร์ให้ผู้หญิงคนนั้นไป
เก็บเริ่มร้านนะครับผม
ครับ แล้วเหตุผลอะไรที่เขาถึงไปแจ้งความ
เขาจะเอาเงินผมอีกสองแสนหลังล่าสุดเนี่ย

ถ้าคนดีผมจะปล่อยเขาไปจากมือผมหรือ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราไม่ได้ร่วงละเมิดทางเพศเขา

สมยอมอยู่แล้วครับ หลังจากนี้ถ้ามีการเชิญ
ก็ยินดีครับยินดีเลยครับ
เพราะเราไม่ผิดอะไรเนี่ยนะฮะเรื่องผัวเรื่องเมียกันจะมายุ่งกับผมทำไมล่ะครับ
แล้วเขาไปร้องเรียนเหมือนต้องฟังขอบผมด้วยครับจะฟังความข้างเดียวได้ยังไงครับ
เบื้องต้นว่าตนเองนั้นยินดีที่จะให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์นั้นก็ชัดเจนแล้วว่ามีการ มีความสัมพันธ์กันมาในระยะหนึ่งนะครับ
สัมภาษณ์สดๆอยู่ตอนนี้เลยนะแต่คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้ที่ตำรวจเข้าไป
คือตำรวจก็เข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตนะ

แล้วก็ตามแต่ประสงค์ของคนที่เข้ามามีบรรยากาศไหม
ภาพที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะฮะขอดูอีกทีหนึ่ง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เนรนแอร์ก็เปิดปากกับผู้สื่อข่าวนะ
ตอนแรกตำรวจจะไม่ได้ไปสอบเรื่องนี้
แต่ผู้สื่อข่าวซักเรื่องนี้กับเนรนแอร์

แต่ถ้าจะให้ฟังอีกครั้งที่มันชัดเจนขึ้นนะ

ว่าผู้หญิงคนนี้โทรมาบอกว่าโดนข้างบ้านทำของใส่
จะให้อาจารย์ทำศัตรูให้ตายด้วยซ้ำ
บ้าเหรอไอ้เราก็ไม่ทำหรอก
แต่กระทั่งนะ ไปไปมามาเกิดสัมพันธ์รักกัน
หลังจากนั้นเช่าบ้านกันอยู่ใกล้นี้เอง
แล้วก็รักกันดั่งผัวเมีย
ส่งเสียเงินให้เป็นพันเป็นหมื่น

แล้วเขาอยู่กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทำของใส่เขาป่ะครับ

ผมไม่เคยทำสำหรับที่คนที่ผมรัก

ยืนยันว่าไม่ได้ทำของใส่ ไม่ทำของไม่ทำของ นะฮะ

อยากจะมาทวินหากับอาจารย์

นะพูดตรงๆจากใจจริงๆไม่ทำแล้ว เขา
ทำเขาได้อะไรทำให้คนรวยดีกว่า

เขาต้องการตังค์หรือว่าเขาต้องการปกป้องศักดิ์ศรีเขา

หมอหมอไม่มีบอกว่าไม่มีโอกาสมีลูก

อ๋อเขาอยากมีลูกกับหมอ เออ

แต่ตอนนี้เขามีลูกมีครอบครัวอยู่
เขาบอกว่าเขามีลูกหนึ่งคน
แล้วสามีเขาเขาเลิกกันแล้ว

ไปมามันเกิดความผัวพัน

ผมให้ดูสลิปส่งเสียได้

สรุปก็คือมีเพศสัมพันธ์ไหมนักข่าวย้ำถาม
มีก็เป็นผัวเป็นเมียกัน

เช่าบ้านให้อยู่ตรงนี้ถัดไปไม่เท่าไหร่เนี่ย

แต่พักหลังหญิงสาวคนนี้กันโชคทรัพย์ผม
คบกันมาเป็นปีแต่ช่วงหลังโอ้ยเอาเรื่องเอาราวของเราจะไปเล่า
จะไปออกช่องนู้นช่องนี้จะไปแฉ
เอาเงินไปเป็นพันเป็นหมื่นเออ
นี่แหละฮะนี่คือคำเปิดปากแล้วนะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้ก็เป็นคดีความก็ว่ากันไป
เพราะว่ามีการแจ้งคงแจ้งความกันไว้แล้วเนาะ
สายใหม่ต้องรอดก็คงต้องดูแลเรื่องของคดีนี้ต่อ